คุณผู้ชมคะชื่อของเนวัดดาวต้องกลับมาถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่ง
จากเหตุการณ์ที่เรียกว่าอุกอาจที่เขาก่อขึ้น
แต่ว่าถึงแม้ว่าเรื่องราวเรื่องของการก่อเหตุนี้จบลงไปแล้ว
มีการมอบตัวมีการพูดคุยกับตำรวจเรียบร้อยแล้ว
แต่สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของชุมชนที่อยู่อาศัยที่เนวดาวอาศัยอยู่
ตรงนั้นเนี่ยนะคะก็ทำให้หลายคนมองว่าชุมชนนี้น่ากลัวหรือเปล่าเป็นอย่างไร
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ในชุมชนวัดดาวดึงสารามนะคะ
ชุมชนนี้เป็นชุมชนเก่าแก่ตั้งอยู่ย่านบางยี่ขัน
ฝั่งธนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ ถ้าใครได้เคยลองเข้าไปเยี่ยมชม
ก็จะรู้ว่าชุมชนนี้ไม่ได้แตกต่างอะไรจากชุมชนอื่นทั่วไปในสังคมเมืองหลวงนะคะ
ผู้คนเขาก็ใช้ชีวิตประจำวันตามปกติค่ะแต่อย่างที่บอกไปว่า
ตอนนี้ชุมชนวัดดาวดึงสารามแห่งนี้เนี่ยเป็นที่คุ้นหู
แล้วก็หลายคนก็ให้ความสนใจในหลายแง่มุมนะคะ
เพราะว่าหนึ่งในสมาชิกของชุมชนก็เป็นที่รู้จัก
นั่นก็คือนายมะคารินพุ่มสะอาดหรือว่าเนวัดดาว
ก่อนหน้านี้เคยได้รับความสนใจผ่านโลกออนไลน์มาแล้ว
ครั้งนี้คนก็กลับมาพูดถึงเรื่องราวของเนวดาวอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ใช้ถ่ายทอดสดเนี่ย
ก่อเหตุใช้ปืนยิงศีรษะตัวเองนะคะ
ซึ่งหลายคนก็มองว่า คนนี้น่ากลัวหรือเปล่า
แล้วชุมชนที่เขาอยู่จะน่ากลัวไปด้วยหรือเปล่า
เป็นการพาดพิงนะคะแล้วก็ทำให้ชุมชนวัดดาวดึงสารามเนี่ย
ค่อนข้างที่จะเสียหายมีภาพลักษณ์ที่ไม่ค่อยดี
ก็สร้างความไม่พอใจให้กับผู้ที่พักอาศัยอยู่ในชุมชน
โดยเฉพาะตัวเนวัดดาวเองเขาก็ไม่พอใจ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ชุมชนนี้นะคะ
แล้วก็ไปสอบถามพูดคุยกับชาวชุมชนวัดดาวดึงสาราม
อาศัยอยู่มานานกว่า หกสิบ ปี
ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าชุมชนนี้ไม่ได้น่ากลัวตามที่ถูกกล่าวหา
มีทั้งความอบอุ่นมีความเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน
ถือว่าเป็นชุมชนที่มีความสุขแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ
ดำเนินของเขาไปทำงงทำงานอะไรของเขา กลับมาเขาก็อาจจะมีเฮฮาคุยเล่นคุยหัวอะไรจับกลุ่มอะไรนั่นก็คือของเขา
เขาไม่ได้มาทำความเดือดร้อนอะไรให้ใคร
นอกจากนายมะคารินหรือว่าเนวัดดาวแล้วนะคะ
ปรากฏว่าปรากฏตัวละครใหม่
ซึ่งก็เป็นน้องของเป็นเป็นน้องที่รู้จักกันกับในวัดดาวที่
ตอนนี้ก็หลายคนอาจจะรู้จักในชื่อก้าวปืนกลนะคะ
เป็นฉายาที่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าตกลงแล้วได้มาจากไหน
แต่ว่าเอาเป็นว่าเขาชื่อก้าวนะคะที่เรียกเรียกกัน
นายอนันต์เขาก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเหมือนกันว่า
ก็แปลกใจนะชื่อก้าวอยู่ดี
แต่มีฉายามาต่อท้ายก็มีการพูดคุยกันก็เล่าให้ฟัง รู้สึกแย่พี่ ก็เอาชื่อมาให้ผมมั่วเลย ครับ แล้วความจริงแล้วเนี่ยเราใช้ชีวิตแบบไหน ใช้ชีวิตแบบธรรมดามากเลี้ยงนกอยู่บ้าน เวลามีงาน
ช่วยเขาล้างครับความจริงแล้วไม่มีอะไรเลยครับ ยาก็ไม่ดูด คุกก็ไม่เคยติดครับ ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เห็นกันเลยครับ แต่ที่สักนี่ใจรักครับ
ถ้าพูดถึงชุมชนวัดดวดึงสารามนะคะ
ก็จะเป็นชุมชนเล็กตั้งอยู่ข้างกับวัดดาวดึงสาราม
ซึ่งเป็นวัดใหญ่สร้างมาตั้งแต่สมัยรัตนโกศิลป์ช่วงต้นค่ะ
มีพระอุโบสถที่ใหญ่โตแล้วก็มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามนะคะ
บ้านเรือนก็ตั้งเรียงรายติดกันประมาณ สามสิบ หลัง
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่ชาวชุมชนเขาพูดกันว่าชุมชนนี้
อยู่กันมานานอยู่กันเป็นแบบครอบครัว
คนที่อยู่ในชุมชนก็รู้จักมักคุ้นกันรักกัน
แล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเป็นอย่างดี
เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ไม่ได้แตกต่างจากชุมชนอื่น
ที่มีอยู่ในบ้านเราเลย